เอาไปที่พระรามสองคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมนำเรียนไปวันนี้คุณผู้ชมคงจะได้รับทราบข่าวไปทั้งวันแล้วล่ะ
ไอ้ผ้าใบที่รองรองเศษวัสดุก่อสร้างอะ มันอุ้มน้ำนะครับฝนตกทั้งคืน อืม
ที่เซ็นทรัลพระรามสอง รถเสียหายครับกระจกหน้าแตกหลังคาบุบนะครับ
ที่ผมบอกเนี่ยอายุสามสิบสามเธอขับมาเธอบอกโอ้โหพอเกิดเหตุปั๊บ
เหยียบเบรกเลยนะครับแล้วก็ลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอ้โหน้ำหนักที่มันตกลงมาเธอบอกว่ามันหนักมากนะครับ
ไอ้น้ำในผ้าใบเนี่ยมาดูปฏิกิริยาของท่านศักดิ์สยามชิดชอบครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสั่งการโอ้โห
ช่วงนี้ผมเห็นใจท่านเหลือเกินอธิบดีกรมทางหลวงงานเข้ารัวครับ
นายสราวุธทรงศิวิไลเร่งตรวจสอบแล้วก็รีบเยียวยาสั่งการเลยให้เร็วที่สุดนะครับ
บริษัทผู้รับเหมายินดีชดใช้ค่าเสียหายนะก็นัดตกลงจ่ายค่าเสียหายกันวันจันทร์นะฮะ
ส่วนแนวทางป้องกันการเกิดเหตุซ้ำนะครับท่านทำยังไง
กรมทางหลวงสั่งแบบนี้ครับสั่งให้ทุกโครงการก่อสร้าง
ตรวจสอบผ้าใบที่ใช้คลุมวัสดุก่อสร้างทั้งหมดสั่งให้เจาะรูผ้าใบระบายน้ำ
แล้วให้ใช้เชือกรัดให้แน่นหนานะครับผู้รับจ้างเนี่ย
สั่งพักงานผู้ควบคุมงานสามวันเงินไม่ต้องเอาไม่ต้องรับค่าจ้างนะครับ
แล้วก็เตือนด้วยเป็นลายลักษณ์อักษร ขณะที่นายปรเมศตันมณีวัฒนานะครับ
ท่านเป็นวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษกรมทางหลวงลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับ
แล้วก็เปิดเผยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
สั่งแล้วให้ลูกจ้างเข้าไประบายน้ำ
แต่มาเกิดเหตุเสียก่อน แม่นะครับยืนยันว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ
เราเอาผ้าใบเนี่ยไปป้องกันเศษวัสดุตกหล่น ในขณะทำงาน ข้างบนนะครับ
ทีนี้มันก็ อุ้มน้ำไว้เออก็เห็นแล้วล่ะก็สั่งสั่งการให้มาระบายน้ำแล้วล่ะ
แต่ว่าก็มาทำไม่ทันที่เกิดเหตุการณ์ซะก่อนครับ
ในส่วนนี้มันก็มีหลายคนสงสัยค่ะว่า ว่าแบบนี้แล้วมันจะยังไงต่อเขาในการแก้ไขอะค่ะ ก็
เราก็จะเจาะรูให้มันระบายน้ำได้นะครับแล้วก็จะ รัดให้มันแข็งแรงไม่มี
ไม่มีทางที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้อีกครับ
พระรามสองในรอบสองเดือนที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณผู้ชมฮะ
ที่ว่าซ้ำซากซ้ำซากนะเอาเริ่มเลยนะ ท่อนเหล็กหนึ่งตันตกใส่รถสิบเจ็ดกรกฎาคม
แล้วก็มีเหตุการณ์ใหญ่เลยที่อยู่ในความสนใจของประชาชน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
สะพานกลับรถถล่ม หนึ่งสิงหาคมรถจักรยานยนต์ตกหลุมนะครับแล้วก็ห้าสิงหาคมเสาไฟล้ม
ที่ล้มมาขวางถนน แม่แล้วก็มีเหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
พระรามสองยังไงก็ ระวังหน่อยแล้วกันนะครับเพราะทุกทุกเหตุการณ์ก็เจ้าหน้าที่มักจะบอกว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย
คือดิฉันว่าคนที่ผ่านเส้นพระรามสองระวังทุกคนค่ะ อันนี้คือสุดทางของการระวังแล้ว
ไม่รู้จะมาทางไหนจริงนะคะก็ฝากผู้รับผิดชอบด้วยก็แล้วกัน
คิดซะว่าถ้าท่านนอนนอนนอนค้างคืนอยู่ใต้สิ่งก่อสร้างที่ท่านทำอยู่ท่านจะรู้สึกยังไง
เอาอย่างนี้ละกันนะคะก็ขอให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะ
มันเป็นแบบแผนปฏิบัติไม่ต้องมาได้ให้สั่งกันหลังเกิดเหตุนะครับ